ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นเด็กนักเรียนประมาณอายุเจ็ดขวบ
น้องผู้ชายเดินตากฝนนะฝนตกแรงมาก

เดี๋ยวบอกนะว่าทำไมถึงต้องไปเดินตากฝนแบบนั้น
แล้วดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
ไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหน แล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเอาเอาเหตุผลเลยไหม
อยากรู้ใช่ไหมเราถามคุณวรัญญาปัจจยาหรือว่าคุณป๊อปอาย
เป็นเจ้าของคลิปนี้แล้วก็เป็นคนที่ไปช่วยน้องเขามาเนี่ยนะคะ
เล่าบอกว่าน้องคนนี้ชื่อว่าน้องโจ๊กเกอร์อายุเจ็ดขวบ

เห็นน้องเดินตักฝนมาแล้วฝนตกหนักด้วยเห็นป่ะ
สงสารมากทั้งหนาวสั่นน้ำตาคลอแล้วก็มีอาการลักษณะคือหวัดภาวะ

คุณป๊อปอายบอกว่าขนาดเดียนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ไปถือกระเป๋าเป้น้องยังเซเลยนะคะ
เอาล่ะคุณป๊อปอายเริ่มแล้วเริ่มถามแล้ว
ถามน้องว่าอ้าวทำไมมาตากฝนแบบนี้
น้องเล่าบอกว่าน้องทำการบ้านส่งครูไม่ทัน
ครูก็เลยสั่งให้น้องทำการบ้านให้เสร็จถึงจะกลับบ้านได้
ตอนนั้นก็ไม่ทันสังเกตว่ามีรถรับส่งมารับแล้ว

ก็เลยตัดสินใจเดินกลับเนี่ยเดินกลับบ้านด้วยตัวเองด้วยเท้าแบบนี้ค่ะ
หลังจากฝนซาคุณป๊อปอายกับเพื่อนก็เลยพาน้องไปส่งที่บ้านนะคะ
ห่างจากจุดนี้ไปสักประมาณสองกิโลเมตรค่ะ

ชาวเน็ตเขาก็วิพักษ์วิจารณ์ว่า หนึ่ง ทำไมคนขับรถไม่ยอมรอ
คุณครูไม่รู้เหรอว่าน้องต้องกลับกับรถที่เขามารับมาส่ง
คือที่ที่คุณครูให้ทำการบ้านให้เสร็จอะไรอย่างนี้อันนี้ดีนะ

แต่ว่าคุณแม่ของน้องบอกว่าก็ไม่ได้โกรธทั้งคุณครูแล้วก็คนขับรถนะครับ
เพราะว่าคุณคุณครูเนี่ยมาขอโทษแล้ว นะคะอ๋อ ครับ